ผู้ชายกับผู้หญิงคู่นึงถูกยิงเสียชีวิต
ค่ะเป็นขนำกลางสวนยางพารานะฮะ
ชายหญิงคู่นี้เนี่ยเขาเป็นสามีภรรยากันนะ
คือผู้ที่ก่อเหตุคาดว่าจะเป็นลูกเขยแต่จะทำแบบนี้เพราะอะไรเนี่ยล่าสุดจับได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นขนำนะครับ
กลางสวนยางพาราในพื้นที่หมู่แปดตำบลทุ่งโพอำเภอจุฬาภรณ์ ที่นครศรีธรรมราช
นี่ชาวบ้านที่ทราบข่าวเขาก็มาดูเหตุการณ์กัน ช่วงที่เจอศพเมื่อคืนนี้
ศพสองศพเนี่ยนะครับ มีนายบุญธรรมปรณรัฐอายุห้าสิบหกปี
นี่เป็นสามีนะครับ เสียชีวิตที่แคร่หน้าขนำสภาพ
นอนตะแคงสวมเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้น มีบาดแผลถูกยิงที่ศีรษะหนึ่งนัด
หน้าผากอีกหนึ่งนัด หางคิ้วซ้ายอีกหนึ่งนัดแขนซ้ายอีกหนึ่งนัด
รวมสี่นัดด้วยกันนะครับอีกศพหนึ่งคือนางอุมาแป้นแก้ว
อายุสี่สิบแปดปี เป็นภรรยาของนายบุญธรรม
นางอุมาเนี่ยนุ่งผ้าถุงสวมเสื้อแขนสั้น
นอนหงายอยู่นะครับที่เสียชีวิตเนี่ยมีสภาพคือบาดแผลถูกยิงที่ศีรษะ
ทะลุใต้คางหนึ่งนัดที่แขนด้านซ้ายอีกหนึ่งนัด
ที่บริเวณเข่าขวาอีกนัดหนึ่งในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอ
ตกอยู่สามปลอกนะครับ แล้วก็มีกระสุนตกอยู่ด้วยนัดหนึ่ง
เป็นกระสุนยังไม่ได้ยิงนะครับหน้าขนำมีรถกระบะตอนครึ่ง
จักรยานยนต์พ่วงข้างจอดอยู่ซึ่งเป็นของผู้ตาย
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
คือจะเห็นว่าเป็น เนี่ยฮะเป็นลักษณะขนำกระท่อมสวนยางพาราแบบนี้นะครับ
อยู่กลางที่ดินว่างเปล่าขนาดสักสี่ไร่ที่เหลือก็เป็นพวกสวนยางพารา
ยังมีคราบเลือดหลงเหลืออยู่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
รถกระบะกับจักรยานยนต์ยังจอดอยู่ที่เดิม นี่ฮะด้านหน้าขนำตรงนี้นะครับ
นายโกมลบรรจงเกลี้ยงอายุหกสิบสี่ปีเป็นคู่เขยของนายบุญธรรมที่เสียชีวิต
เขาอยู่ห่างจากขนำจุดเกิดเหตุห้าร้อยเมตร
บอกกับคุณนัทธพงศ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน คือลูกเขยของนายบุญธรรม แล้วก็นางอุมา
ชื่อว่านายสมพักรอดภัยอายุสามสิบสี่ปี
โดยก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยก่อนที่นายบุญธรรมจะถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยนะ
ก่อนหน้านี้นายบุญธรรมเนี่ยเขาเคยมีภรรยากับมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
คือนางสาวทรายซึ่งแต่งงานอยู่กินกับในเปี๊ยกอายุ๓๐
ในเปี๊ยกหรือว่านายสมพักผู้ก่อเหตุนี่แหละ
ก่อนที่ภรรยาของนายบุญธรรมจะเสียชีวิตไปแล้วก็มาได้ภรรยาใหม่
ก็คือนางอุมานะครับซึ่งก็ถูกยิงเสียชีวิต ไปเมื่อ
ที่ถูกยิงเสียชีวิตไปเมื่อห้าปีที่แล้วนะฮะที่เป็นที่มาได้ภรรยาใหม่นะครับ
คือตัวของในเปี๊ยกที่เป็นลูกเขยของนายบุญธรรมเนี่ย
เขาไม่ค่อยลงรอยกับนางอุมาภรรยาใหม่ของพ่อตา
ก็เลยมีปากเสียงกันบ่อยครั้งนี่นะฮะ
เพราะว่าภรรยาของเขาเนี่ยคือลูกสาวของ แม่ยายที่เป็นภรรยาเก่าที่เสียชีวิตไปนะครับ
พอได้ภรรยาใหม่เนี่ยลูกเขยก็เลยไม่ลงลอยกับแม่ยายคนใหม่
อันนี้ที่ ญาติเขาเล่านะครับ
เมื่อวานนี้ในเปี๊ยกเนี่ยมีเหตุทะเลาะมีปากเสียงกับนายบุญธรรมแล้วก็นางอุมาพ่อตาแม่ยายนะ
เกี่ยวกับเรื่องที่ดินสวนยางพารา คือพ่อตาเนี่ยไปโค้นต้นยางแล้วก็ถางเป็นที่ดินว่างเปล่า
เพื่อจะปลูกบ้านอยู่กับนางอุมาภรรยาใหม่
แต่ก็พอทะเลาะกันมีคนมาช่วยห้ามเอาไว้ก็เลยแยกย้ายกันไป
ต่อมาตอนสองทุ่มเนี่ย นายโกมลคู่เขยของนายบุญธรรมผู้ตายบอกว่าตอนนั้นกำลังนั่งอยู่ที่บ้าน
นายบุญธรรมโทรมาหาบอกช่วยมาเคลียร์ปัญหาให้หน่อย แล้วก็ช่วยมาสงบสติอารมณ์เปี๊ยกให้หน่อย
เปี๊ยกก็คือลูกเขยคนก่อเหตุเพราะว่าในเปี๊ยกเนี่ยไปอารวาสอยู่ที่ขนำของนายบุญธรรม
นายโกมลบอกว่าพอขี่จักรยานยนต์ไปถึงขนำเห็นนายบุญธรรมกับนางอุมาแล้วก็นายเปี๊ยกนี่เถียงกันอยู่นะ
ก็เข้าไปนั่งข้างนายบุญธรรมเพื่อกะว่าจะชวนคุยเผื่อจะสงบอะไรกันได้บ้าง แล้วก็จะได้เคลียร์กับปัญหากันนะครับ
สุดท้ายเนี่ยเขายิ่งมีปากเสียงกันรุนแรงขึ้นอยู่อยู่ในเปี๊ยกลูกเขยในบุญธรรมลุกขึ้นยืนแล้วหยิบปืนที่พกมาด้วย
กระหน่ำยิงใส่นางนางอุมาก่อนเลยนะครับยิงสักสามถึงห้านัดได้ จนนางอุมาเนี่ยล้มลงเสียชีวิต แล้วหันมายิงใส่นายบุญธรรมตอนที่กำลังจะเข้าไปช่วยเหลือนางอุมา
เปี๊ยกก็ขึ้นจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หลบหนีไป
ไม่อยากกี่ครับไง ก็ยินเสียงปืนผมเบียนนึกว่าเขาฝ่าปืนมา ที่ว่านึกว่าไม่ทำไม่ทำเพื่อมันยิงไปแล้ว
จริงๆก็บอกว่าพี่ว่านะบอกว่ายิงเมียมันแล้วกันมันก็จำเป็นต้องอย่างเฮ้ยต้องช่วยเลยนะ ชีวิตคนต้องสู้ต้องเพื่อดิ
เพราะว่ามันยังกับปั้นมันยิงมันเลย ยิงกันประมาณเดียวช่วงห้ามที่เลย
คือถ้าฟังจาก ลุงโกมลเนี่ยแกบอกว่าปมปัญหาก็คือเรื่องที่ดินมรดกนะฮะนายบุญธรรมเขาจะสร้างขนำนะ
แล้วก็ถางที่สวนยางพาราทำให้ในเปี๊ยกผู้ต้องหาเขาก็ไม่พอใจ
คิดว่านางอุมาเนี่ยต้องการจะยึดสมบัติที่ดินของครอบครัวเนี่ยเป็นของตัวเอง
ก็ทะเลาะกันเรื่องนี้มานานสักสามปีกว่าแล้ว ค่ะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านที่ประกอบพิธีศพของนางอุมานะคะ
ก็ห่างจากวัดควนแดงประมาณห้าร้อยเมตรได้คุยกับในพันธุ์อายุเจ็ดสิบหกปี
และนางอุทัยอายุหกสิบเก้าปีคือพ่อกับแม่ของนางอุมาค่ะ
ทั้งคู่บอกว่าไม่อยากจะเชื่อว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือก่อนหน้านี้ลูกสาวก็อยู่ที่บ้านด้วยกัน
พอมาช่วงหลังลูกสาวได้รู้จักแล้วก็ไปคบหากับนายบุญธรรม
ทั้งคู่ก็ไปไปมามานะคะนายบุญธรรมก็มานอนที่นี่บ้าง
บางครั้งนางอุมาก็ไปนอนที่บ้านของนายบุญธรรมบ้างสลับกันอยู่แบบนี้ค่ะ
จนสามเดือนก่อนทั้งคู่ก็ตัดสินใจว่าไปปลูกขนำอยู่กลางป่ายางพาราดีกว่า
ซึ่งเป็นที่ดินของอดีตภรรยาของนายบุญธรรม
ทำให้ทางนางอุมาก็เริ่มมีปัญหารุนแรงกับลูกเขยและลูกสาวของทางฝั่งของนายบุญธรรม
เพราะว่าทุกคนในฝั่งของนายบุญธรรมเหมือนกับว่าไม่มีใครยอมรับนางอุมา
กลัวว่านางอุมาจะมาฮุบสมบัติของนายบุญธรรมหรือเปล่า
แต่ตัวพ่อกับแม่บอกว่าขอยืนยันแบบนี้
ว่าพ่อแม่รวมถึงนางอุมาเองไม่เคยมีความคิดจะไปเอาของใครมาเป็นของตัวเอง
นางอุมาเขาก็ขยันทำมาหากินของเขา
ก็มีช่องทางในการหาเงินเองโดยไม่ต้องไปขอใคร
ครับ มันมีปัญหาอยู่ ครับเพราะว่าลูก ลูกของเขาอย่ามาลูกเคยยับอี
ท่านผู้ชมครับล่าสุดตำรวจจับในเปียกได้แล้วนะครับ
ผู้ที่ก่อเหตุนะครับเพราะว่ามีพยานเขาเห็นชัดเจนอยู่ในเหตุการณ์
ไปจับได้ที่บ้านพักของญาติของในเปี๊ยก

ตำบลสามตำบลอำเภอจุลาพรนะครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสิบกิโลเมตร
คือก่อนหน้านี้ให้ผู้ใหญ่ประสานมาก่อนแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านประสานว่าจะขอเข้ามอบตัว
สุดท้ายตำรวจตามไปเจอตัวก่อนนี่นะครับ

แล้วก็เอาปืนที่ใช้ก่อเหตุมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ด้วย
นี่คือภาพที่ถูกคุมตัวมาสอบปากคำ
มาสอบสวนดำเนินคดีที่สพจุลาพรนะครับ
ตำรวจสอบสวนอยู่สองชั่วโมงครึ่งได้นะครับ
จากนั้นก็นำตัวในเปี๊ยกเนี่ยเข้าไปที่ห้องคุมขังนะฮะ

คุณนัทพงศ์ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามถามมูลเหตุจูงใจ

หรือว่านายสมพักรอดภัยสามข้อหาด้วยกัน

แล้วก็เรื่องการครอบครองอาวุธปืน

เดี๋ยวต้องดูว่าพรุ่งนี้จะมีการทำแผนหรือไม่อย่างไรนะครับ